มาดูความคืบหน้าคดีการหายตัวไปของน้องชมพู่ในพื้นที่จังหวัดมุกดาหารนะคะ
การทำงานของตำรวจในช่วงสัปดาห์นี้เป็นการจับกลุ่ม
คนที่ไปตามหาน้องชมพู่ในช่วงวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบสี่ พฤษภาคมที่ผ่านมา
แล้วก็จัดกลุ่มแบบนี้เพื่อออกไปจำลองเหตุการณ์ในช่วงเวลานั้นนะคะ
เมื่อวานนี้ค่ะมีการนำตัวแม่ของน้องชมพู่ไปจำลองเหตุการณ์ในวันเกิดเหตุด้วย
นอกจากนี้นะคะใครที่ติดตามผลอยู่
มีผลตรวจ ดี เอ็น เอ เส้นผม
เป็นเส้นผมสี่กระจุกด้วยกันซึ่งพบใกล้ศพน้องชมพู่
แต่ว่าเราไปดูเรื่องของการจำลองเหตุการณ์ก่อนนะคะ
คือเมื่อวานนี้ตำรวจนำตัวแม่ไปจำลองเหตุการณ์ค่ะ
ซึ่งคุณแม่ก็ยอมรับนะคะหลังจากที่จำลองเหตุการณ์เสร็จเรียบร้อย
แม่บอกโล่งใจค่ะเป็นการยืนยันพิกัดที่อยู่ของตัวเอง
เชื่อว่าจะมีประโยชน์ต่อคดีเล่าความจริงทั้งหมดแล้ว
ตัวเองกับป้าแตนพี่สาวคนโตก็ให้ข้อมูลเช่นเดียวกัน
ส่วนพ่อของน้องชมพู่ตำรวจยังไม่เชิญไปจำลองเหตุการณ์นะคะ
เพราะว่าเมื่อวานนี้มีอาการไข้ค่ะ
ซึ่งถือว่าเป็นหลักฐานสำคัญเจออยู่สี่จุดด้วยกันรอบศพน้องชมพู่
ผลการตรวจสอบอย่างไม่เป็นทางการอย่างแรกเลยคือยืนยันว่า
ไม่ใช่เส้นผมของน้องชมพู่
แต่ว่าเจ้าหน้าที่ยังไม่สามารถเปิดเผยได้
เพราะฉะนั้นคาดว่า มาเปิดเผยไม่ได้เนี่ยคงจะเป็นหลักฐานสำคัญ
รวมกับหลักฐานอื่นที่สามารถมัดตัวคนร้ายได้
ก็ถือว่าเป็นอีกถึงความหวังของครอบครัวน้องชมพู่นะคะ ฟังเสียงคุณแม่ค่ะ ได้ข่าวมาไหมว่า มีเรื่อง ดี เอ็น เอ และว่า ดี เอ็น เอ ออกมาอะไรอย่างเงี้ย ได้ข่าวอยู่ค่ะ
ก็ลุ้นอยู่ว่าขอให้ได้ตัวจริงเถอะขอให้ได้อะไรสักอย่างที่มันช่วยตำรวจได้ให้เขาทำงานได้เร็วๆให้ได้เยอะๆอยากเห็นหน้าคนร้ายเร็วๆค่ะภาวนา ขอให้ตำรวจได้หลักฐานเยอะๆก็แล้วกัน
เราจะได้มั่นใจว่าคนคนนี้คือไม่ใช่แพ้ตำรวจทำงานหนักทุกวันค่ะเราเห็นทุกวันเลย อยากจะให้กำลังใจ
คือเชื่อว่าหลายคนที่ติดตามข่าวนี้ก็คิดเหมือนคุณแม่นั่นแหละ

ซึ่งช่วงเวลาที่คุณแม่ไม่ได้อยู่กับน้องชมพู่
จนนำไปสู่การหายตัวไปเนี่ยใช้เวลาแค่หนึ่งชั่วโมงกว่าเท่านั้นเองนะคะ
และหลังจากนั้นป้าแตนซึ่งกลับบ้านไปก่อนก็โทรศัพท์มาบอก
นี่คือการจำลองเหตุการณ์ทั้งหมดนะคะส่วนหลักฐานต่างค่ะ
หลายคนสงสัยทำไมตำรวจไม่เปิดเผยล่ะ
ตำรวจเขาเปิดเผยไม่ได้จริงนะคะเดี๋ยวมันจะกระทบต่อรูปคดี

ค่ะหายไปตั้งแต่สิบเอ็ดนะคะสิบเอ็ดพฤษภาแต่ก็ยังตามตัวไม่เจอนะคะสำหรับคนร้าย